ยุคนี้สมัยนี้กล้องเยอะฮะค่ะตามถนนหน้ารถหลังรถนะ
โทรศัพท์มือถือถ่ายได้หมดใช่ใครเลือดร้อนนะ อารมณ์หงุดหงิดอะไรเนี่ย
จะไปเกะกะระรานชาวบ้านเนี่ยคิดดูให้ดีนะครับมีข่าวแบบนี้ทุกวันนะครับ
วันนี้มีอีกครับเป็นเหตุการณ์ที่ผู้หญิงคนหนึ่งเขาไปเจอฮะ
รถกระบะคันนี้หงุดหงิดถูกบีบแกร่ใส่อืมอ่า
จังหวะจะมาเบียดเขาไงเขาก็เลยบีบแร่ใส่ โชว์มิดดาบเลยครับ ค่ะ
พี่เปิดกระจกแล้วก็เอามือถือมีดดาบค้างอย่างเงี้ย มันหมายความว่ายังไง
คือยังไงคือขู่เขาคือจะทำร้ายเขาหรือยังไงเนี่ยก็ต้องขู่
มันก็ขู่ให้รู้ว่าเนี่ยแล้วผู้หญิงที่เขาขับรถที่เขามีกล้องหน้ารถบอกว่า
ตะโกนบอกมาด้วยบอกว่ามึงเก๋าเหรออืมแล้วก็ขับไป โอ้โห
ใครไม่ไปกล้ายุ่งด้วยใช่ไหมแบบเนี้ยเขาไม่กล้ายุ่งด้วยหรอกใช่ไหม
เขาก็กลัวว่าตัวเองจะไม่ปลอดภัยแต่เขาเอาคลิปมาลงฮะอืม
ไปแจ้งความนะครับเนี่ยแม่โอ้โห นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนถนนสายบ้านเก่าพานทอง
พื้นที่อำเภอพานทองจังหวัดชนบุรีนะครับ คนขับรถกระบะ
อีซูซูดีแม็กซ์สีเทาไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนด้วยนะ
ถือมีดดาบเนี่ยแหละมีช่วงหนึ่งก็ชี้หน้ามายังคนขับรถกระบะ
ที่เขาถ่ายคลิปจากกล้องวงจรปิดที่รถของเขาไว้ได้นะครับ
จุดสังเกตของรถคันที่ก่อเหตุก็คือล้อจะเป็นล้อแม็กซ์สีทอง
มีสติ๊กเกอร์ติดด้านท้ายรถเอาไว้ด้วยนะครับ
เป็นเจ้าของรถนะครับเป็นผู้เสียหายนะ
คนก็เข้าไป ดูแล้วก็แสดงความคิดเห็นกันเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ
หลังเกิดเหตุนางยุวดีนำคลิปภาพนี้
ไปแจ้งความกับตำรวจสพพานทอง
พร้อมกับบอกเล่าเหตุการณ์บอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
เมื่อช่วงค่ำวันที่หกกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ขับรถมาถึงจุดเกิดเหตุเธอก็ขับอยู่ในช่องทางขวาสุด
แล้วตอนนั้นมีรถจอดรอเลี้ยวอยู่เธออยู่ขวาสุด
แล้วมีรถรอเลี้ยวเธอก็เลยเบี่ยงซ้ายออกมา
ซึ่งไม่ทันเห็นว่ามีรถกระบะคันนึงเนี่ยวิ่งมานะครับ
จากนั้นผู้ก่อเหตุก็ขับรถกระบะมาเบียดรถของเธอ
รถเธอเนี่ยเกือบจะไปชนกับรถบรรทุกที่วิ่งสวนมา
ก็เลยบีบแร่เตือนไปนะ กระทั่งรถกระบะคู่กรณี
ขับตามมาแล้วก็แซงขึ้นมาได้ก็เร่งเครื่องใส่
แล้วก็เปิดกระจกตะโกนด่ามาว่ามึงเก๋าเหรอ
ทำไมอะ บีบแตร่เตือนกันก็ไม่ได้เหรอ ใช่
ตะโกนเสร็จก็เอามีดดาบเนี่ยยาวเนี่ย ออกมาขู่แบบเนี้ยเนี่ย
มาถืออยู่ที่นอกประตูรถอย่างนี้
แล้วก็จอดรถขวางทางอยู่แป๊บนึง ก่อนจะเลี้ยวหายไป ค่ะ อืม พอขับไปสักพักหนึ่งหนูก็เข้าเลนขวาปกติ แล้ว

ใส่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เหมือนถ้า
ไม่ดีนะคะตอนนั้นแล้วก็เหมือนเขาตะโกน มาบอกนะคะว่าเหมือนเก่า
อะไรประมาณนี้ค่ะที่ที่ได้ยินนะคะตอนนั้นเพราะว่าเขาตะโกนมาเสียงดัง
แล้วพอสักพักนึงเขาก็ขับรถช้า
นะคะแล้ว หนูก็ดูท่าไม่ดีแล้วหนูก็เลยไม่กล้าไป
แล้วพอขับไปเรื่อยสักพักหนึ่งเขาก็เอามีดออกมาค่ะ

เอามีดออกมาแล้วเขาทำไงต่อ เขาก็แบบเหมือนชี้เอามีดชี้หน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือก็กลัวค่ะกลัวเป็นอันตรายกับตัวเอง นี่เก๋าเหรอมาบีบแตรใส่ คือไม่เก๋าเราบีบแตรรถเราไม่ได้ใช่ไหม อืม
ทำไมอะ เดี๋ยวนี้มันเป็นอย่างนี้กันหมดแล้วเนี่ยใช่ไหม
ซึ่งทางคุณยุวดีเนี่ยเขาบอกว่า คือคดีเนี้ยแจ้งความอะ
ก็อยากให้เอาผิดกับคนนี้แหละนะแต่ว่าก็อยากจะเตือนทุกคนว่า
คือขับรถก็ต้องใจเย็นถ้าเราขับรถผิดพลาดอะไรยังไงไปเนี่ย
แล้วมีคนอื่นเขาเตือนเราอย่างเช่นบีบแร่เตือน
หรือว่าจะ เปิดไฟเตือนอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
เราก็ต้อง เออยอมรับในสิ่งที่เขาเตือนมาด้วย
ถ้าเรารู้ว่าเราผิดหรือว่ายังไงนะไม่อย่างนั้นมันก็มีอย่างนี้อยู่เรื่อยนะครับ
ล่าสุดนะครับตำรวจสพพานทองติดตามคนขับรถกระบะคันนี้ได้แล้วนะครับ
พบว่าชื่อในโตนะอายุสิบแปดปีนะครับ
ไปเจอรถคันที่ขับตามคลิปด้วยนะครับ
มีดดาบด้วยมีดดาบยาวประมาณยี่สิบสี่ฟุตนะครับ
ก็คุมตัวมาสอบสวนนะฮะ
ในโตสารภาพว่าก่อเหตุตามคลิปจริง
โดยบอกว่าวันนั้นเนี่ยเขาไม่รู้ว่ารถกระบะคู่กรณีเนี่ยเป็นผู้หญิง

ประกอบกับเพิ่งออกจากงานมาได้เพียงหนึ่งวัน

เครียดมากทำไปโดยรู้เท่าไม่ถึงการ

ผู้หญิงผมก็จะลงขอโทษครับ อยากจะบอกขอโทษอะไรเขาไหม ก็อยาก
ขอโทษครับ ก็ผมขอโทษที่ที่ผมทำผิดไปก็คือผมทำไปผมก็ไม่ได้ไม่ได้
ชั่ววูบครับ

ใช่เครียดอารมณ์ชั่ววูบรู้เท่าไม่ถึงการก็อย่างนี้ค่ะ

ข่มขู่ผู้อื่นให้เกิดความหวาดกลัวนะครับ

ส่วนรถกระบะที่ในโตขับเนี่ยเป็นชื่อแม่
แล้วก็ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนอีกนะ
ก็แจ้งข้อหาเกี่ยวกับความผิด

อันนี้เจ้าทุกข์เขาบอกว่า
มีเร่งเครื่องควันดำอีกอะ